ลังตั้งใจจะไปฉีดวัคซีนอยู่แล้วเชียว

แต่ใจเย็นใจเย็นฟังก่อน
สาวโคราชไปฉีดวัคซีนได้สองวัน

แขนชาพอพาไปโรงพยาบาลคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
ไปเจอว่ามีเลือดออกในโพรงสมองของเธอ
แล้วปรากฏว่าหมอผ่าตัดให้
ตอนนี้เธอเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ที่โรงพยาบาล
ล่าสุดครับสาธารณสุขจังหวัด
นครราชศรีมาออกมายืนยันว่าอาการป่วยของเธอ

แต่เป็นภาวะที่เธอมีมาตั้งแต่กำเนิดฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โคราชนครราชศรีมาครับ

หรือน้องน้ำค้างพันธ์สำโรงเธออายุยี่สิบเก้าปี
เธอเป็นชาวอำเภอปักทงชัยครับ

และพบความผิดปกติในเส้นเลือดสมอง
บริเวณรอยต่อระหว่างเส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำ
หลังจากเข้ารับการฉีดวัคซีนซีโนแวคเพียงสองวัน
ไปที่บ้านของน้องน้ำค้างไปเจอป้านะฮะ
ป้าเล่าบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
น้ำค้างตอนแรกไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลย
ใช้ชีวิตปกติแต่หลังจากนั้นสองวัน
แขนทั้งสองข้างชาครับไม่มีแรงครับ
เอาส่งโรงพยาบาลแล้วล่ะนะฮะยังไม่มีใครยืนยันได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ที่ผ่านมาเนี่ยหลานเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
ส่วนตัวคิดว่า ป้าเชื่อว่าฉีดวัคซีนนั่นแหละ
ล่าสุดครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรี
มายืนยันกับนักข่าวในพื้นที่นะฮะของเราเนี่ย
บอกว่ากรมควบคุมโรคเข้ามาตรวจสอบแล้ว
พบว่าการเจ็บป่วยของน้องน้ำค้างไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
น้องน้ำค้างมีภาวะผิดปกติของหลอดเลือดในสมองฮะ
ซึ่งในกลุ่มคนอายุน้อยเช่นนี้เนี่ยนะ
อาจจะเป็นลักษณะของความผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดครับ
ส่วนแนวทางการรักษาเนี่ยขณะนี้ทีมแพทย์ต้องดูอาการวันต่อวันก่อน
ตอนนี้เพราะว่าได้ทำการผ่าตัดเอาก้อนเลือดออก
แล้วก็ให้ยาลดบวมนะฮะให้สมองมันลดบวม
โดยผู้ป่วยตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวนะครับ

จะใช้แนวทางการช่วยเหลือของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ขณะที่เลขาธิการสปสชว่ายังไงล่ะ
ก็มาเปิดเผยนะครับถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น

ที่เกิดความเสียหายจากวัคซีนโควิด สิบเก้า
บอกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะสปสชอนุมัติเงินช่วยเหลือกับผู้ที่ยื่นคำร้อง
ที่สงสัยว่าตัวเองนะหรือญาติเนี่ย
มีอาการเจ็บป่วยจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ รายครับ
รวมเป็นเงินกว่า เก้าแสนเก้าหมื่น บาท
หากประชาชนท่านใดสงสัยสงสัยว่าไอ้ความเจ็บป่วยของท่าน
รวมไปถึงการเสียชีวิตเลยนะแต่เราไม่อยากให้เกิดนะ
มีสาเหตุจากวัคซีนแล้วก็มายื่นคำร้องได้ทันทีครับ
ไม่ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์

ถ้าภายหลังหากพิสูจน์ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
จะไม่เรียกเงินคืนแต่อย่างใด

กรณีเสียชีวิตหรือทุกผลภาพถาวร
จะได้รับการช่วยเหลือไม่เกินสี่แสนบาท
กรณีสูญเสียอวัยวะหรือพิการนะฮะ
ช่วยเหลือไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท
หรือเกิดภาวะเจ็บป่วยที่ต้องรับการรักษา
ไม่เกินหนึ่งแสนบาทครับ